ข่าวต่อไปนี้มันทรมานหัวใจคนโสดซะละเกิน
เพราะว่าเด็กหนุ่มอายุ สิบแปด ปี จีบผู้หญิงอายุ ห้าสิบแปด ปี
จีบอยู่สามเดือนจนเป็นแฟนกัน
ใครเห็นนะฮะในโลกออนไลน์ก็ต่างพากันอิจฉาตาร้อน
แต่ก็มีคนตั้งคำถามว่ารักกันจริงหรือสร้างคอนเทนต์เนี่ย
ศักดินาใดถึงชนชั้นล่างแค่ประชาไทยคนเรารักกันอยู่ที่ใจเงินทองหาได้มันก็สูญไปเราจะรักกันจนแก่เฒ่าไม่ใช่รักกันมีแค่เราบางคู่รักกันไว้แก่ ใครโสดผมให้
หันหลังได้แต่ยังฟังข่าวเย็นไทยรัฐอยู่นะ คู่รัก
ต่างวัยคู่นี้เวฟเวฟคือหนุ่มอายุสิบแปดครับกับนะฮะสาวพรสาวพร
ท่านอายุห้าสิบแปดปีเปิดตัวคบหากันอย่างเปิดเผย
โพสต์โมเมนต์หวานในโลกออนไลน์นะครับ
คนมีแฟนยังอายยังเขินเลย
กลายเป็นกระแสโด่งดังเป็นคลิปไวรัลครับ
ชาวเน็ตเข้ามาชมไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านครั้งแล้ว

บางคนคอนเทนต์เปล่าคอนเทนต์เปล่านะ
ทั้งคู่โพสต์การแชร์เรื่องราวของความรักของทั้งคู่นะครับ
ตอบคำถามชาวเน็ตยืนยันว่า
ฝ่ายชายหลงรักฝ่ายหญิงตั้งแต่แรกเห็น
ผ่านการไลฟ์ขายของนะ
ทีนี้เนี่ยตามจีบอยู่สามเดือน

เขาไลฟ์ขายของเขามีเต้นอะไรอย่างนี้ด้วยคุณนัทพงศ์ ใช่

ตอนนี้คบกันมาปีกว่าแล้วครับเป็นยังไงฮะ

น้องเวฟชื่อชัยชนะทันสมัย
เป็นนุ่มกาญจนบุรีอายุสิบแปดปี
เปิดใจถึงเส้นทางรักต่างวัยบอกว่า
รักแรกพบมันมีจริงครับพี่
เกิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมปี๒๕๕๙

ชอบความน่ารักของพี่พร
แล้วไม่ได้ทำโดยภารการปรึกษาพ่อปรึกษาแม่ก่อนลงมือจีบครับ
นี่ฮะนะครับจีบยังไง

ในการถ่ายทอดสดก่อนแล้วก็เริ่มสารสัมพันธ์
ทั้งที่ยังไม่เคยเจอตัวเป็นกันเลยนะ
แล้วก็คบกันเป็นแฟนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีสองพัน

อยากจะทำกรอบรูปให้เป็นของขวัญฮะ

พี่พรล่ะพี่พรตัดสินใจยังไง
พี่พรนางสัตพรพุทธกุลอายุห้าสิบแปดปี

จนกลายเป็นความรักเป็นความผูกพัน
วันไหนไม่ได้คุยไม่ได้เจอหน้าแล้ว

เพราะเวฟเป็นวัยรุ่นยังเจอคนอีกเยอะ

เธอก็พูดแบบเหมือนกับปลอบใจ
ตัวเองไว้บอกว่าถ้าเวฟเจอคนใหม่

ก็ถามพ่อแม่ดูแล้วครับก็แบบแบบชอบผู้หญิงคนนี้ก็
ว่าอายุต่างกันอะไรรับได้ไหมอะไรพวกนี้ก็คบกัน
อนครับก่อนจะเจอ คบกันแล้วแล้วค่อยมาเจอกันครับ
บอกว่าอะไรอะบอกว่าตัดสิน
ใจแล้วครับว่าคบกันไหมเปิดใจให้หน่อยอะไรแบบนี้ครับ แล้ว

ให้ไว้ครับ ก็ จะไอ้นี่แต่งงานกับ สัญญาว่าอะไร
เขาครับ พี่พรไม่ได้หวั่นกระแสอะไรทั้งสิ้นที่แบบโอ้โหห่างกันสี่สิบปีไม่ได้เป็นอุปสรรค มีมีมั่งเพราะเพราะในในไลฟ์ในไลฟ์สด TikTok
บางคนก็บอกแกล้งเปล่าแกล้งป่ะ เอออยากให้ยืนยันความรักหน่อยว่าเป็นเรื่องจริง กับทุกคนว่านี่คือรักของพวกเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะวันนี้คือคือเป็นความรักจริงไม่ได้
ไม่ได้แกล้งไม่ได้ไม่ได้อะไร หลายๆอย่างที่ทุกคนคนคอมเมนต์มาค่ะ
ใช้คำว่าแฟนได้เลยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ ประทับใจในตัวเขาก็คือว่าเขาอะเป็นคนดี อืม สาวๆในห้อง control ของข่าวเย็นไทยรัฐบอกว่าอย่า
จะไลฟ์ขายของบ้างเหลือเกินเผื่อจะเจอบ้างแล้วต้องแสดงความ